ตามภาพเลยนะคะสี่สาวดีว่าที่ว่าทั้งหมดนะคะ

ไปถึงการดีไซน์การร้องแล้วก็โชว์แบบเต็มรูปแบบจริงค่ะ

บอกเลยสี่สาวสี่สไตล์มาลุคหลากหลายมาก
หนึ่งร้อยชุดอันนี้พูดไม่เกินจริงค่ะ

แต่ละคนเซ็กซี่ น่ารัก มากนะคะหรือว่าจะเป็นชุดดอกไม้นะคะ หรือว่าจะเป็นชุดเพชรวิบวับติด glitter โบกี้ อันนั้นอันนั้นโบกี้เรียกเรียกว่าเดทเหรอคะ
แนวเซ็กซี่ขยี้ใจมากก็มีค่ะใช่เนี่ยวีแบบว่าเต้นในแก้วเลยแบบนี้เลยค่ะ
แบบเจ้าหญิงกระโปรงยาวนะคะ

ก็ยังจัดมาเรียกว่าละลานตาสุด

สลับกันร้องสลับกันเล่นออกอัธรสโดนใจเอฟซีสุดค่ะ
ส่วนแขกรับเชิญนะคะก็ได้สองหนุ่มอารมณ์ดีค่ะ
คุณโอ๊ตปราโมทนี่มาร้องเพลงนะคะ
แล้วก็พี่พิกฤตค่ะมาเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นนะคะ
โดยเฉพาะพีพีนั้นไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังค่ะ
จัดเต็มทั้งร้องทั้งเต้นแถมยังปล่อยมุกโบ๊ะบะฮากระจายไปเลยค่ะ
เราร้องเพลงของพีพีสักหนึ่งเพลงดีไหม ร้องเพลงบิวกิ้นเหรอ Just stay away from me.
ร้องเพลงดิวพีชหรอ
โอ้โหเรียกว่าคุ้มจุใจจริงสามชั่วโมงเต็มนะคะ
อันนี้สามสาวโอ้โหสี่สาวปลื้มสุดไปเลยค่ะ
สี่สาวเนี่ยเขาก็มีกำลังใจดี
แจ๊คบอกเลยนะคะว่ามีเอฟซีตัวจริงคนนึง
ก็คือหนุ่มก้าวจีรายุเนี่ยเขาไปเชียร์สาวในคอนเสิร์ต
โดยเฉพาะสาววีวีโอเล็ตจ้ะ
งานนี้หนุ่มก้าวบอกเลยนะคะว่าเปิดโหมดคลั่งรักแฟนตัวเองสุดๆนะจ๊ะ

ย ช็อตที่เขานั่งบนแก้วแก้วแชมเปญแล้วขึ้นมานี่เป็นไง โอ้โหตอนนั้นนะ

เล่นล้อเล่นผมต้องดูอยู่แล้วโชว์เป็นโชว์เดี่ยวของเขา

ว้าวเลยแบบโห summer girl
เนี่ยบอกว่าดีดีแบบเท่มากครับ

แต่ว่าอ่ามันก็อืมอ่าใช่
มาก็คงต้องอย่างนั้น